ใจเย็นจะมวยไทยเหรอ

โอ้ใจร้อนอย่าใจร้อนนะใจร่มนะฮะ
ใช่ค่ะเหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้คุณผู้ชม
มันเกิดขึ้นกลางบขศที่ระยอง

ระหว่างรถตู้สองบริษัท
ครับ อ่าฮะ ก็เรียกลูกค้านั่นแหละ จะเรียกผู้โดยสารนั่นแหละ
ให้มาขึ้นรถตู้ฉันสิมาขึ้นสายฉันสิ
ไปมาไอ้สองสายเนี่ยมันก็วิ่งทางเดียวกัน

ก็เลยทะเลาะชกต่อยวิวาดกันแบบในคลิปนะคะ
ที่คุณบอกว่าจะเอาข่าวกีฬามาให้ดู
อันนี้ไม่ใช่กีฬาแล้วอันนี้นอกเกมแล้วนอกเกม
ถูกต้องคุณผู้ชมคลิปนี้เขาแชร์กันในโลกโซเชียล
จะบอกว่าความยาวคลิปจริงประมาณนักสี่สิบเอ็ดวินาที
ขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันก่อนเลยนะคะ
ครับ ผู้หญิงผู้หญิง

รถกู รถกูรถกู
ไหนคุณสืบสกุลอีแออีแอตรงไหน?

คือตอนนี้เพลงในรถมันขัดอารมณ์ขัดใจ

ใหม่ผมมีเพลงบันเลงให้คุณได้ภาค
อีแออีแอ ใจ

ค่ะเขาทะเลาะกันเป็นคนขับรถตู้โดยสาร
ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดระยองแห่ง
ที่สองที่ตำบลทัพมาอำเภอเมืองระยอง
แล้วคุณผู้ชมดูดีผู้หญิงนั่นน่ะ

เป็นรถตู้โดยสารสายระยองจันทบุรี

ก็ต่อยกันมีคนเข้าไปห้ามด้วยนะ

พอเห็นคลิปนี้เขาก็วิพากษ์วิจารณ์

แล้วผู้โดยสารก็กำลังจะใช้บริการรถตู้
ทีนี้ค่ะตำรวจภูทรเมืองระยอง

เล่าให้ฟังบอกว่านายวิรัตเชิดเกียรติ

แล้วก็มีนายบุญภาพึ่งพระพร

รวมถึงนางสาวขวัญเรือนตุ้มวิจิต

นางสาวขวัญเรือนคือผู้หญิงเสื้อสีเขียว
ทั้งสามคนเป็นพนักงาน

รุมทำร้ายได้รับบาดเจ็บทั้งหน้าทั้งตามตัว
ตอนที่มารุมทำร้ายเนี่ยนะคะเป็นตอนที่กำลังรอรถออกจากบริเวณชานชาลาบขสระยองอะค่ะ
ทีนี้ก็ไปสอบถามนายวิรัตผู้บาดเจ็บเนี่ย
เขาก็บอกนะบอกว่าตอนนั้นกำลังยืนรอให้ผู้โดยสารมาขึ้นรถ
อยู่ที่ช่องจอดรถนี่แหละที่บขศระยองนี่แหละ
แล้วกลุ่มอีกกลุ่มนึงของบริษัท บี เอส เนี่ยเข้ามาทำร้าย
หาว่าฝ่ายเขาแย่งผู้โดยสาร
มีคนมาช่วยจนมีคนมาห้าม
พอเห็นคลิปเหตุการณ์แบบนี้แล้วเราก็ต้องไปสอบถามขนส่งจังหวัดระยองค่ะ ครับ
นายชาติชายมักวิเชียนมัคควิเชียนก็บอกให้ฟังนะคะบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย
มีการเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบถามสอบสวนเบื้องต้นแล้ว
ก็พบว่าเป็นกรณีทะเลาะวิวาดกันจริง
แล้วก็มีการสรุปออกมาเป็น สาม ข้อ
คือหนึ่งเลยเนี่ยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้คุณผู้ชมตอนเก้าโมงเช้า
แล้วสาเหตุมันเกิดจากการที่มีการเรียกผู้โดยสาร
มาใช้บริการรถตู้ของตนเอง
ก่อนที่ผู้โดยสารเนี่ยจะเดินเข้ามายังอาคารสถานีขนส่ง
แล้วก็พูดยั่วยุท้าทาย
ทำให้ไม่พอใจกันหลายต่อหลายครั้ง
ก็เลยบันดาลโทษะชกต่อยกัน
ส่วนข้อที่สองทั้งสองฝ่ายยอมรับนะคะเรื่องของการชกต่อย

และข้อที่สามคือทางเจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดระยองเนี่ย
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่บริษัทขนส่ง
ก็ได้ร่วมกันพิจารณาแก้ไขปัญหานี้แล้ว

ว่าการเรียกรับผู้โดยสารต่อไปมีข้อกำหนดเลยนะ
ว่าห้ามเรียกหรือว่าชักจูงผู้โดยสารบริเวณชาญชาลา
แต่ต้องเรียกผู้โดยสารได้เฉพาะหน้าช่องขายตัวของตัวเองเท่านั้น
เพราะมันก็จะเป็นคิวรถกันอยู่แล้วนะ

ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็แชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียนะ
ผู้โดยสารเห็นก็ใส่หัวเลย
ไม่ไปแล้วไปคันอื่นดีกว่า